คุณผู้ชมคะข่าวเที่ยงไทยรัฐช่วงนี้เนี่ยนะคะ เรามาติดตามคดีของลาลาเบลกันต่อนะคะ
ซึ่งเป็นคดีที่ทุกคนให้ความสนใจ ความคืบหน้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่สนบุคโล
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงถ้าสัญญาณสดพร้อมจะรายงานสถานการณ์ช่วงเที่ยงนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ
แต่ก่อนอื่นย้อนไปดูตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนก่อนคุณทัศนัยคุณผู้ชม
เพราะว่าหมายจับสารอาญาธนบุรีออกมาประมาณสามทุ่มครึ่ง
แล้วกลางดึกเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถไปคุมตัวน้ำอุ่นได้
เราไล่เรียงไทม์ไลน์แบบนี้นะคะโดยช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสนบุคโลเนี่ยขออนุมัติศาลออกหมายจับน้ำอุ่นสามข้อหาที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ
ซึ่งช่วงประมาณสามทุ่มครึ่งเนี่ยนะคะศาลอาญาธนบุรีก็พิจารณาแล้ว
พบว่าตำรวจมีพยานหลักฐานว่าน้ำอุ่นเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลาลาเบล
เพราะว่าอยู่กับลาลาเบลเป็นคนสุดท้าย
ทีนี้อนุมัติหมายจับ หนึ่ง คือหน่วงเหนี่ยวกักขังทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พาไปเพื่อกระทำอนาจารย์
และสามคือกระทำอนาจารย์นะคะ
ทีนี้ระหว่างนั้นทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็สั่งการให้ส่งตำรวจชุดสืบสวนไปเฝ้าที่คอนโดของน้ำอุ่น
คือส่งเจ้าหน้าที่ไปป้องกันการหลบหนี
ช่วงค่ำเนี่ยนะคะนักข่าวของเราก็ไปปักหลักรออยู่ที่คอนโดเหมือนกัน
ถามกับรอปภรอปภบอกว่าน้ำอุ่นยังอยู่ข้างบน

ตอนประมาณตีสองสี่สิบห้านาทีค่ะ
พอสารอนุมัติหมายจับมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ตำรวจก็ถือหมายสารจะไปจับตัวน้ำอุ่นที่คอนโด
ทีนี้พอขึ้นไปถึงหน้าห้องแล้วเนี่ยก็พยายามเคาะเรียกนะ

ระหว่างนั้นเนี่ยนะคะน้ำอุ่นก็โทรศัพท์ติดต่อพ่อแม่
ให้มารับตัวไปจากคอนโดเพราะว่าจะกลับบ้าน
ทีนี้ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานเลยนะ
เห็นว่าน้ำอุ่นยังไม่ยอมเปิดประตูออกมา
ตำรวจก็เลยตัดสินใจถอนกำลังออกมาจากคอนโดละกัน
แล้วก็มาปักหลักรออยู่ด้านนอกด้านล่าง
แต่ว่าระหว่างนั้นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ามันมีชาวบ้านที่สนใจนะ
รวมทั้งสื่อมวลชนเองก็ไปอยู่ที่บริเวณใต้คอนโด
แล้วเขาก็ไลฟ์สดบรรยากาศหน้าคอนโด
ธิบงอธิบายนั่นนี่กันไปบรรยากาศเป็นอย่างไร
ตอนที่ไลฟ์เนี่ยคือคนที่เข้ามาดูเนี่ยคือชื่อน้ำอุ่นนะ
มันมีน้ำอุ่นเข้าไปดูในไลฟ์ที่คนพูดถึงตัวเอง
ใช่หลังจากนั้นมีคนโอ้โหคอมเมนต์ด่าเต็มไลฟ์ไปหมดเลยว่าทำไมถึงแบบ
ยังชิวสบายไม่สำนึกไม่มอบตัวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากที่ตำรวจเขามีการถอนกำลังลงมาปักหลักปักหลักรออยู่ด้านล่างแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วตำรวจเขาก็เหมือนกับตามอะค่ะ
ปั๊มนี้อยู่ห่างจากคอนโดประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็อาศัยช่วงจังหวะที่กำลังจะจอดเติมน้ำมันเต็มถังนี่แหละ
ไปเข้าจับกลุ่มตัวน้ำอุ่นทันทีเลย
แล้วก็คุมตัวไปทำบันทึกการจับกลุ่มที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลแปด
คือเขานั่งอยู่ที่เบาะหลังแล้วก็ใส่เสื้อยืดสีดำใส่เสื้อแขนยาวทับ
ใส่กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบสวมแว่นตาดำมาค่ะ
คือใส่หมวกใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า ปิดทุกอย่างอะ
ใช่ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็อ่านอ่านหมายที่จะจับกลุ่ม
แล้วน้ำอุ่นก็ไม่ได้ขัดขืนนะคะยอมให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพาไปสอบสวนแต่โดยดี
ทีนี้ก็มีการคุมตัวไปที่กองบังคับการตำรวจนครบาลแปด
สักช่วงประมาณตีห้าสิบห้าเนี่ยมีการส่งตัวน้ำอุ่นไปสอบสวนเพิ่มเติม
ที่สนบุคโลเจ้าหน้าที่เขาก็เริ่มสอบประมาณตีห้า
ช่วงประมาณตีห้าสิบสี่นาทีตีห้าสิบห้านาทีอะค่ะ จนถึงเช้าเลยนะ ครับ
ซึ่งน้ำอุ่นเนี่ยก็ให้การปฏิเสธให้การภาคเศษ
ทีนี้มันมีข้อมูลจากที่ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแปด
ออกมาแถลงด้วยตอนประมาณสิบโมงสิบห้า